จากเรื่องคมนาคมและการขนส่งมาดูเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นบ้างนะคะ
ดังนั้นคนที่จะจ่ายเงินซื้อเสื้อผ้าเขาจะไม่จ่ายแพง
งเพราะว่าจะใส่เสื้อผ้านานไม่ใช่แล้ว
คือใช้แบบฉาบฉวย ใช่ใช้แบบฉาบฉวยจ่ายถูกลงจะได้ซื้อมากขึ้น
ทีนี้ทางแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยเขาก็ต้องปรับกลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ปรับเรื่องของราคาลงเพื่อที่จะดึงดูดผู้บริโภคนั่นเอง
ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะจากคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
แบรนด์เสื้อผ้าสัญชาติญี่ปุ่นทั้งของผู้ชายผู้หญิงและเด็ก
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยบาท กระตุ้นความสนใจจากลูกค้ายุค สี่จุดศูนย์
ที่ไม่ต้องการเดินไปห้างสรรพสินค้าเนื่องจากราคาไม่สูง
ไม่ต่างจากการซื้อเสื้อผ้าที่ขายตามตลาดทั่วไป
ไทยค่ะ
แต่เราในฐานะ Uniqlo เราไม่ใช่แค่ธุรกิจออนไลน์เรามีความ
เพราะฉะนั้นเราอยากทำออมนิชันเทอร์มากขึ้น
เราอยากให้บริการช้อปปิ้งสำหรับลูกค้า
การเติบโตของยอดขายในตลาดประเทศไทยปี สองพัน
มีมูลค่าสูงกว่า แปดพันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ริมถนนพัฒนาการ
เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้นเพิ่มความถี่ในการซื้อสินค้า
พร้อมวางเป้าให้เป็นแบรนด์ที่ครองใจอันดับหนึ่งให้เร็วที่สุด
ที่ขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าเท่านั้นนะคะ
แต่ยังรวมไปถึงตลาดเสื้อผ้าค้าส่งขนาดใหญ่ของไทย

เขาก็จะเริ่มปรับตัวเพื่อเอามาปรับราคา
แต่ผมยังมองว่าเขาทำราคาได้ถูกในกระบวนการผลิตที่เยอะ
แต่ว่าถ้าเกิดระดับแฟชั่นแล้วเนี่ย

แล้วเราจะมีความยูนิคแตกต่างจากคนอื่น
อย่างเช่นแบบหนึ่งเนี่ยเราอาจจะผลิตร้อยตัวก็ได้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ แบรนด์ดัง ๆ หรือใหญ่ๆเนี่ย
เขาคงไม่สามารถทำแบบราคาถูกในราคาร้อยตัวได้
เขาต้องทำแบบเยอะเพื่อเอามาขายอย่างนี้ครับ

ที่แบบแฟชั่นจ๋าแบบเปลี่ยนเร็วอย่างนี้อาจจะยังจับไม่ทันเราเหมือนกัน
เสื้อผ้าแฟชั่นกว่า สามพัน ร้านค้าที่แพลทินัม
มีให้เลือกตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันบาท
เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายค่ะ
แม้ว่าร้านคาริสาค่ะจะเน้นตลาดค้าส่งเป็นหลักนะคะ
ทางร้านก็ได้ชูกลยุทธ์ตลาดออนไลน์

มาเจาะกลุ่มลูกค้าปลีกที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยค่ะ
โดยสัดส่วนของลูกค้าออนไลน์นะคะอยู่ที่ร้อยละสิบค่ะ
ร้านค้าส่งส่วนใหญ่เปิดเพจเฟซบุ๊ก

รับสินค้าไปขายปลีกหรือส่งต่อผู้ค้า
คาดว่าอนาคตของตลาดเสื้อผ้าค้าส่ง
จะมีหน้าร้านเพื่อทำหน้าที่ส่งสินค้า
ให้ตัวแทนจำหน่ายที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ

อาจต้องหากลยุทธ์ใหม่ในการดึงฐานลูกค้า